และล่าสุดคุณผู้ชมค่ะคุณสงกรานเตชนรงค
เขาออกมาเปิดใจเลยออกมาชี้แจงผ่านทางไทยรัฐออนไลน์

ข่าวเรื่องมือที่สามที่เป็นผู้หญิงคนนี้ถูกตกเป็นข่าวเนี่ยคุณ
ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แบบพันล้านเปอร์เซ็นต์เลย

คือน้องผู้หญิงคนนี้เขาเคยมาให้สัมภาษณ์คุณสงกรานเขา
คือเขามาขอคุณสงครานสัมภาษณ์นั่นแหละออกรายการค่ะ
เป็นปีแล้วด้วยนะคะแล้วก็เจอกันแค่สามถึงสี่ชั่วโมงในการทำงานเท่านั้น
คนในโซเชียลเนี่ยก็โอ้โหเข้าไปถล่มเลย
คือเขาก็คิดว่ามันไม่ถูกต้องนะ

ซึ่งเขาบอกกลับมาว่าไม่เป็นอะไรไม่ต้องขอโทษ
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นในแบบที่ข่าวออกมา
ก่อนที่จะมีการยืนยันความสัมพันธ์เลยนะคะ

ถึงแม้ว่าจะมีทะเลาะระหองระแหงกันบ้าง
แต่ว่าไม่มีทางเลิกกันแน่นอน
แล้วก็ไม่มีเรื่องมือที่สามด้วย
แล้วก็แน่นอนว่าคุณสงกรานบอกเลยว่า
จะพยายามเดินหน้าง้ออย่างเต็มที่

เฮ้ยคนเราเนี่ยนะเป็นแบบแต่งงานกันไป

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสงกรานยืนยันว่า
เขาจะเดินหน้าลุยง้อเต็มที่เลย
แล้วชาวเน็ตตอนนี้ก็ทำงานกันถึงขั้นที่ว่า

โอ้โหจากภาพแค่นี้เองกลายเป็นประเด็นขึ้นมา

อย่าเพิ่งใส่ความคิดเห็นอะไรลงไปเยอะ ดึงสติกันกลับมานะคะเปิดรับฟังข่าวสารในหลายๆด้านหลายๆแง่
ฟังความจริงกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ
สำคัญต้องเช็คก่อนที่จะแชร์ข้อมูลข่าวสารทุกครั้งนะคะ
เพราะว่ามันอาจจะไปพาดพิงถึงใครหรือเปล่า